วานนี้ที่แฟลต์สวัสดิการเจ้าหน้าที่รถไฟ
โอ้โหชาวบ้านชาวช่องตื่นตระหนกกันหมดเลย
เพราะว่ามีตำรวจรถไฟหนองคาย
ดื่มเหล้าตั้งแต่เช้าถึงบ่าย
แล้วก็ชักปืนขึ้นมายิงขึ้นฟ้าขู่ชาวบ้าน
รวมถึงบางครั้งนะครับจ่อขมับตัวเอง
จ่อเข้าไปในปากตัวเองจะฆ่าตัวตาย
แล้วก็เดินเคาะประตูห้องในแฟลต์ของชาวบ้านเนี่ย
ชาวบ้านไม่กล้าออกจากห้องแล้วนะครับ
ใช้เวลาในการเกลี้ยกล่อมนานกว่าเจ็ดชั่วโมงครับ
ตำรวจภูทรเมืองหนองคายระดมกำลังลงพื้นที่
บริเวณแฟลต์สวัสดิการเจ้าหน้าที่รถไฟ
ภายในสถานีรถไฟหนองคายนะครับ
ตั้งแต่เมื่อช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้หลังได้รับแจ้งว่า
มีชายเมาสุรายิงปืนขึ้นฟ้าหลายนัด
ดาบตำรวจทวินวรพัฒนาอายุ สี่สิบเจ็ด ปี
เป็นผู้บังคับหมู่สถานีรถไฟหนองคาย
กองบังคับการตำรวจรถไฟนะครับก็อยู่ในสภาพมืนเมาเลยฮะ
นั่งอยู่หน้าแฟลต์ชั้น๑ห้องที่๓
แล้วก็ใช้อาวุธปืนพกสั้นประจำกายเนี่ย
ยิงปืนขึ้นฟ้าข่มขู่ครับ
บางช่วงดาบตำรวจทวินก็นำอาวุธปืนมาจ่อที่ขมับตัวเอง
ที่ใต้คางแล้วก็จ่อปากตัวเอง
ทำให้เจ้าหน้าที่ไม่สามารถเข้าชาร์จได้นะครับ
หลังจากตำรวจได้พยายามเกลี้ยกล่อม
รวมถึงให้ทั้งภรรยาลูกชายแม่แล้วก็พี่สาวของดาบตำรวจทวิน
ช่วยกันเจรจาเกลี้ยกล่อมอยู่นานกว่าเจ็ดชั่วโมงครับ

ดาบตำรวจทวินจึงยินยอมให้พันธ์ตำรวจเอกเกษมมุทาพร
ภูมิกับการสถานีตำรวจภูทรเมืองหนองคาย
แล้วก็พี่สาวนะครับนำรถยนต์ไปรับตัวออกจากห้อง

แต่ไม่ยอมให้สื่อมวลชนถ่ายภาพทำข่าว
ก่อนที่จะถูกนำตัวไปยังโรงพักนะครับ
จากการสอบถามผู้พักอาศัยในแฟลตที่เกิดเหตุ
ดาบตำรวจทวินนั่งดื่มเบียร์ตั้งแต่เช้าจนถึงช่วงบ่าย
กระทั่งเวลาประมาณบ่ายสามโมงครึ่ง
ดาบตำรวจทวินได้เริ่มยิงปืนขึ้นฟ้า
แล้วก็เดินไปเคาะตามห้องพักคนอื่น
จึงรีบแจ้งตำรวจให้เข้ามาช่วยเหลือนะครับ

น่าจะเกิดจากอาการเครียดจากปัญหาส่วนตัว
โดยเฉพาะเรื่องของปัญหาหนี้สินและหาทางออกไม่ได้นะครับ
เมื่อดื่มเบียเข้าไปจึงทำให้ขาดสติ
ซึ่งเบื้องต้นจะถูกแจ้งข้อหายิงปืนในที่สาธารณะ
โดยไม่มีเหตุอันควรนะครับ